เหตุการณ์ต่อไปนี้ก็สงสารเด็กเหมือนกัน
ลูกสองคนต้องมารับในสิ่งที่พ่อแม่ไม่เข้าใจกัน
สองสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาเลิกกันมาเป็นปีแล้ว

แต่ว่าวันดีคืนดีวันเกิดลูกไง
แม่คิดว่าอยากให้ลูกนั้นอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
พาลูกมาแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
อดีตสามีต้องการจะง้อขอคืนดีแต่เธอไม่ยอม
สิ่งที่ทำคือถ่ายภาพถีบลูก
แล้วส่งไปให้อดีตเมียเป็นการประชดครับ
ว่าถ้าไม่มานะเนี่ยลูกจะเป็นแบบนี้

สักพักหนึ่งเอาลูกไปนั่งตากแดดอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็อุ้มลูกหนีหายไปเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
เธอก็เดือดเนื้อร้อนใจว่าลูกจะปลอดภัยหรือเปล่า
เออนี่ทำกับลูกแบบนี้คุณผู้ชม
เอาลูกเป็นตัวประกันเป็นสิ่งที่มารองรับความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ล่าสุดเมื่อวานครับผู้เสียหายคือแม่ของเด็ก
คุณออนวีมราอายุ ยี่สิบสี่ ปีก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรมกับคุณกันทัศน์
พงภัยบุญเวทหรือว่ากันจอมพลังนี่แหละฮะ
ก็เลยพาแม่ไปแจ้งความที่สพบางสวรรค์ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุมราชธานี
เพื่อดำเนินคดีกับอดีตสามีอภินันมิ่งเมืองหรือว่าในเบิร์ตอายุสามสิบสองปี
เพราะว่าอะไรก็ทำร้ายลูกไงถีบลูกสักขนาดนั้น
นะฮะตำรวจก็สอบประคำแม่ก่อนนะฮะทีมสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านของในเบิร์ตก่อนนะ
บ้านอยู่ที่พื้นที่หมู่สี่ตำบลบางสวรรค์นั่นแหละ
พอไปถึงบ้านปิดล็อกไม่มีคนหยุดมีแต่ของเล่นของลูกนั้นวางทิ้งเอาไว้
ต่อมาช่วงเย็นของเมื่อวานครับเบิร์ตพ่อเด็กเดินทางมาพบกับตำรวจที่สภบางสวรรค์
นักข่าวถามอะไรก็ไม่ได้ตอบอะไรอันนี้ภาพนี้คือตอนเข้าไปที่บ้านก่อนนะไม่เจอใคร
ทีนี้เนี่ยนะฮะกว่าจะได้รู้ความจริงเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะคือเราก็ไม่ได้อยากฟังความข้างเดียว
ผิดตามพรบคุ้มครองเด็กนะฮะเดี๋ยวจะมีอาจจะแจ้ง
ข้อหาเพิ่มเติมต้องสอบสวนกันต่อ นะฮะอืม เออ คือเมื่อวานประโยคเดียวที่เขาพูดนะ พูดกับนักข่าวก็คือ อย่าฟังความข้างเดียวนะพี่ เขาบอกนักข่าวแบบนี้ เดี๋ยวผมไปให้ปากคำก่อน แต่พวกพี่อย่าฟังความข้างเดียวอย่าฟังข่าวข้างเดียวด้วยเขาบอกเออฟังผมด้วยเขาบอกแบบนี้ คใช่ ใช่ เออ หมายถึงว่าอย่าฟัง จากฝั่งอดีตภรรยาเขา ฟังจากเขาก่อนอะไร แบบนี้ เออ นะฮะคือสิ่งที่เราเป็นห่วงคือคือลูกสองคนลูกสองคนหลังจากที่ รับ
คือย่าของเด็กอยู่ที่อำเภอดอนศักดิ์ตัวเองก็หลบหนีไปก่อน
ซึ่งเมื่อวานตำรวจก็ตามไปรับเด็กสองคนมาแล้วจากบ้านของย่า
เพื่อไปส่งให้กับแม่เขาก่อนที่โรงพัก
ทันทีที่เด็กเห็นหน้าแม่แน่นอนคุณผู้ชมดูภาพนี้
วิ่งเข้าไปกอดแม่ก่อนเลยนี่กอดแม่กันเลย

เด็กเขาก็ไร้เดียงสานะครับคุณผู้ชมเอาไปดูภาพช่วงนี้หน่อยแล้วกันนะ
น้องปากแตกอะ น้องปากแตกเลยอะ ครับ
ไม่รู้เป็นเพราะพ่อเขาถีบจนปากแตกหรือเปล่านะฮะ
เมืองต้นตำรวจตรวจร่างกายของน้อง
ก็อย่างที่บอกว่ามีปากแตกแล้วก็มีบาดแผลตามเนื้อตัวหลายจุดเหมือนกัน
ก็เลยส่งไปตรวจสอบร่างกายที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ
ส่วนอนาคตเนี่ยใครจะเป็นคนดูแลเด็กทั้งสองคนแน่นอน
แม่เขาไม่ยอมให้กลับไปอยู่กับพ่อแล้ว
แล้วก็ไม่คืนดีแน่มันเกิดจากที่เขาบอกว่า
ตอนที่เขาอยู่ด้วยกันโดนฝ่ายผู้ชายทำร้ายร่างกาย
เขาก็เลยเลิกกันแยกทางกันได้สองปีแล้วนะฮะ
สาเหตุที่เอาลูกกลับไปให้เพราะว่าวันเกิดลูกสาวคนโตไง
เพราะว่าทางด้านของเบิร์ตเองอยากจะคืนดีแต่เธอไม่ยอมคืนดี
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะฮะคือหลังจากที่ปรึกษากันแล้ว
สรุปแบบนี้เลยให้คุณยายก็คือแม่ของคุณออนเนี่ย
รับเด็กสองคนนี้ไปดูแลก่อนนะเดี๋ยวยายเนี่ยเดินทางมาจากตรังเลย
รับเด็กสองคนจากโรงพักเนี้ยยายบอกว่าหลังจากนี้
ยายจะไม่ยอมปล่อยเด็กสองคนให้อยู่กับพ่ออีกแล้ว
หรือให้ไปอยู่กับญาติฝั่งพ่ออีกเด็ดขาดเพราะที่ผ่านมา
โอ้ยพ่อของหลานเนี่ยมักจะทำร้ายหลานตลอดเลย
โดยเฉพาะลูกสาวคนโตอายุห้าขวบโดนตลอดนะซึ่งเป็นลูก
เลี้ยงของเบิร์ตด้วยซ้ำไปซึ่งเป็นลูกติดกับออนมาอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่ลูกของเขาซะทีเดียวนะฮะก็ชอบทุบตีลูกคนนั้น
แต่ลูกคนเล็กไม่ได้โดนนะซึ่งยายก็จะไม่ยอมอีก
แล้วจะรับเด็กไปดูแลซึ่งรายละเอียดที่เบิร์ตบอกว่า
อย่าฟังความข้างเดียวฟังจากเขาก่อนเดี๋ยวขอให้ปากคำตำรวจก่อน
เดี๋ยวคงต้องติดตามว่าเหตุผลที่เบิร์ตทำอย่างนั้นเนี่ย
เพราะอะไรทำลูกทำไมแล้วไม่มีเหตุผลอื่น
ใดที่เราไม่ได้ยินได้ฟังจากเวิร์ดเดี๋ยวคงต้องรอให้ตำรวจเขาชี้แจงอีกทีหนึ่ง

สงสารเด็กนะอย่าไปลงที่เด็กเลย